สวัสดี

ข่าวใส่ไข่สด ใหม่

กลับมาแล้วคุณแม่ เอาบ้า ทำไมอีกอะ เป็นอะไรวันเนี้ย อะไรเนี่ย ทำไม
ตรง อ้าวแล้วทำไมมี Potato Corner เปล่า อ๋อ แพทแพทที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยนะ ๆอ๋อก็ทำไมคะกินเล่น ๆไม่จริงจัง
นี่ค่ะแพทย์ค่ะ อ้าว ถูกค่ะแพทย์นภพา แล้วส้มคืออะไรส้ม แพทย์นภพาเหรอ แพทอะไร เอาเขาไปเล่นซะแล้ว

โปเตโต้คอเนอร์กับ แม่ส้มแซ่บมาก

พี่ส้มโอ้โถฉันก็ไอ้ส้มนะอ๋อก็พี่ส้ม
เอ้าเดี๋ยวไปเรื่องแรกก่อนนะฮะ
มีคลิปตำรวจเรียกตรวจรถนอกด่าน

ช่วงนั้นหนูโดนเยอะมากนะพี่ไปผ่านเลย เขาโดนกัน
เขาโดนด่าในโซเชียลว่า

คดีผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย

หนูก็ไม่ติดไม่ติดใจกับความอะไรค่ะพี่
ขอบคุณนะคะ เขาขอโทษเธอด้วยเหรอ พี่เจี๊ยบก็เคยว่าเธอเหรอพี่เจี๊ยบก็เคยว่าเธอเหรอ
โอ้คุณแม่ตอนนั้นหนูไม่มีที่ยืนในสังคมเลย

เธอสำนึกด้วยเหรอ

สรุปข่าวมันเกิดขึ้นจากรายการข่าวใส่ไข่นี่แหละ
จากเรื่องที่แบบว่าคนสงสัยกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาถูกต้องไหมล่ะ ถูก
โดนว่าว่าอะไรเต้าข่าว

หนูไม่ได้บอกเจาะจงเป็นคู่ไหนไม่ได้พูดถึงใครเลยคุณแม่

ได้โทรไปคุยกับอะไรแล้ว
เขาเดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังมาไล่เรียงเหตุการณ์
นี้ก่อนนะครับ เอาคลิปแรกก่อนนะฮะ เอาเรื่อง
เป็นคลิปตำรวจเนี่ยเขาเรียกตรวจรถนอกด่านนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายเหมือนกับชักปืนขึ้นมาที่เอวมาขู่ด้วย

ประจำตรงนี้ก็ตัวแต่ก่อนเนี่ยเพราะผมผ่านอยู่แถวนี้ ผมไม่ไปที่ด่านเพราะว่าถ้าถ้าเออ
เพราะผมเนี่ย ประชาชนคุณมา ถ้าคุณไปลงไม่ดีผมจะได้ฟ้องถูกว่าคุณ เออ อ้าว ผม
ก็จะถ่ายไว้ถ้าจะตรวจก็ตรวจไปเลยจะถ่ายไว้ดิบถ้า

ถ้าถ้าตรวจตรวจเลยนะ ด่านไม่ด่านไม่เกี่ยวผมไปทางนี้

ไหนเออ อืม เลขเลขสองศูนย์มาเลขสองศูนย์มา เลขสองศูนย์มาเมื่อกี้
มีรถหลบผมผมก็ไม่รู้ผมไม่เห็นป้ายทะเบียน
แต่ หลบอะหลบสิหลบสิรถก็จะได้ไปเออ เริ่มเริ่ม เริ่ม

จะเข้าไปในรถผม เดี๋ยวผมไปเอง เดี๋ยวไปที่ด่านนะ

อะ ผมก็บอกอยู่ว่าถ่าย ให้ชัดอะผมสุ่ม ตรวจนะ

ไม่ได้นะ อืม อ่า อ่า อ้าว กลับด้วย จะตรวจผม

ไม่ใช่ เออเออเออ

ปืนออกมาน่ะ ทำไมต้องเอาปืนออกมา

เหตุการณ์ขณะที่ตำรวจสองคน

พฤติไม่เหมาะสมด้วยการเรียกตรวจรถกระบะขนส่งคันหนึ่ง
คือเรียกเนี่ยเรียกนอนด่าตรวนด้วยนะครับ
โดยผู้โพสต์เนี่ยเขาก็มีข้อความระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุคนขับรถกระบะได้ขับรถเลี้ยวเข้าซอยก่อนจะถึงด่าน

จากนั้นตำรวจทั้งสองนายก็ขี่จักรยานยนต์มาประกบเพื่อตรวจค้น
ซึ่งเจ้าของรถก็ยอมให้ตรวจแต่โดยดีนะฮะ
แต่ตำรวจนั้นไม่ยอมนะครับ
คือจะให้ขับไปที่ด่านตรวจอย่างเดียว
เจ้าของรถไม่ยอมพร้อมกับหยิบโทรศัพท์มือถือมาบันทึกภาพ
เพื่อเป็นหลักฐานหากไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก่อนจะบอกว่าถ้าจะตรวจก็ต้องตรวจตรงจุดนั้น
ซึ่งหลังจากนั้นนะฮะก็เกิดการประทะคารมกันขึ้นกระทบกระทั่งกันขึ้น
ทำให้ตำรวจนายหนึ่งควักปืนออกมาจากเอว

ทั้งนี้นะครับเมื่อคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป

พร้อมเรียกร้อยให้หน่วยงานนะฮะที่เกี่ยวข้องนั้นออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ด้วย
สำหรับการตรวจค้นรถยนต์ในที่สาธารณะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสามารถทำได้โดยไม่ต้องมีหมายค้น
เหมือนกับเป็นการค้นกระเป๋าใส่เอกสารหรือว่ากระเป๋าใส่เสื้อผ้า
หากมีเหตุสงสัยตามสมควรว่ารถยนต์คันนั้นมีสิ่งของผิดกฎหมาย
ย่อมมีอำนาจตรวจค้นรถยนต์คันนั้นได้ตามประมวลกฎหมาย
วิธีพิจารณาความอาญามาตรา เก้าสิบ
เหตุการณ์ร้ายคงอาจจะเกิดขึ้นก่อน

แต่กันนั้นนะครับผู้ถูกค้นก็สามารถปฏิเสธไม่ให้ค้นได้

ซึ่งหากเจ้าหน้าที่ยังฝ่าฝืนและพยายามขอค้นต่อ
ก็จะเข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้า

ผู้ถูกค้นสามารถป้องกันตัวได้
เนื่องจากบุคคลย่อมมีสิทธิ์ปกป้องสิทธิเสรีภาพของตนเอง
และไม่ได้เป็นการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานด้วย
ที่สำคัญประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะเอามือถือนั้นมาถ่ายเอาไว้ได้
เวลาที่ตำรวจเนี่ยมาตรวจค้นนะฮะ
อันนี้ขอถามนะเพราะบางทีเราก็เจอนะไม่มีไม่มีด่านนะ
คือเราบอกเขาบอกว่าขอค้นหน่อยมีเหตุไม่มีฉันไม่มีโทรศัพท์
ของแก ของใคร ของคุณ ของใคร
ของแก ไม่เป็นไรหรอกฉันปล่อยผ่านเพราะฉันเป็นคนที่แบบว่าโอเค
แต่ถ้าสมมุติ ไม่เป็นไรปล่อยไปปล่อยไปเธอ

เพราะว่ามีเหตุว่ารถแบบคุณเนี่ยจะมีของไม่ถูกกฎหมาย
พี่ก็บอกไม่ได้เหมือนกันถ้าไม่ได้เหรอ

ใช่ก็มีสมควรมีอาจจะมีหมาย
ตามกฎหมายบอกว่าแต่เราก็ไม่ให้ได้

แต่ว่าเขาอาจจะเอามือถือถ่ายไว้
มือถือเนี่ยเข้าใจว่าได้ได้

แต่จริงแล้วอาจจะมีข้อย่อยข้อยิบอะไรอย่างนี้

เอาความจริงนะมันจะต้องให้เขาตรวจพี่

ถ้าสมมุติมันตั้งด่านมันมี
คือถ้าเกิดจะให้ตรวจก็ให้ตำรวจเขาตรวจไป

แต่คุณก็สามารถเอามือถือเนี่ยถ่ายไว้ ได้ ถ่ายเอาไว้ ได้

เขาก็บอกว่าเขาจะถ่ายไว้เป็นหลักฐาน

เราเคยไปดูเด็กแว้นเด็กสก๊อยไหม?

นี่ไงหน้าบ้านเข้าบ้านเนี่ยเจอ

เดี๋ยวมันมาถล่ม เดี๋ยวไม่มาอีก เดี๋ยวไม่มาอีก เลยไม่แจ้ง โอเค

หรือถ้าสมมุติขับไปตรงสมุทรสงครามสมุทรสาคร
พระรามสองอะออกพระรามสองปุ๊บโอ้โห

จะชอบถนนที่มันมีอุปสรรคนิดหน่อย

วันเสาร์อาทิตย์เห็นแล้วแบบเป็นร้อยคันนะ
แล้วเขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะของเขา

เฮ้ยเวลาถ้าสมมุติเจอกลุ่มแว้นเนี่ย

เราหลบเข้าซอยอะไรไปก่อนดีกว่า
แต่ณวันนี้นะฮะกองปราบปรามเขาได้ออกมาเตือนถึงเด็กแว้น
แล้วก็สาวสก๊อยหนุ่มสก๊อย

รวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง
นะฮะในการขับขี่รถจักรยานยนต์สร้างความเดือดร้อน

โดยคนขับมีความผิดตามมาตรา สี่สิบสาม พรบจราจรทางบก
ในฐานความผิดขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

ไหน นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มีโทษจำคุกเนี่ยสามเดือนปรับหนึ่งหมื่นบาทแน่นอน

เอาละแม่สมาคม

พ่อแม่โดน เดี๋ยวพ่อแม่โดนอยู่แล้วแต่อันนี้อีกคนนึงคือคนซ้อน

ก้อยน้องก้อย โอ้กระเทยเดี๋ยวนี้ก็ชอบไปเป็นสก๊อยกันนะ
กระเทยชอบไปเป็นสก๊อยกันเยอะนะเดี๋ยวนี้นะฉันเห็นกระเทยเยอะนะ
จริงชอบไปสังเกตไงบางทีจอดรถสังเกตอยู่ข้างวิภาวดี
ไหนดูสิ สังเกต ออกตัว
ปรากฏว่าคนซ้อนมีความผิดนะฮะ
มาตรา แปดสิบหก ประมวลกฎหมายอาญาฐานความผิดสนับสนุน

รับโทษสองในสามของคนขับไม่ได้น้อยนะ
คนขับเนี่ยจำคุกสามเดือนปรับหนึ่งหมื่นบาท
เพราะฉะนั้นรับโทษสองในสามของคนขับ
คุมประพฤติแล้วก็ทำงานบริการสังคม
เอาละเด็กแว้นสาวสก๊อยเก้งสก๊อยสก๊อยทั้งหลาย

พ่อแม่ผู้ปกครองมีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบด้วยนะฮะ
ได้รับโทษด้วยตามมาตรา ยี่สิบหก
พรบคุ้มครองเด็กฐานปล่อยปะละเลย
ซึ่งมีโทษทำทันบนหรือคุณจะต้องไปหาเงินมาประกัน
หากลูกคุณไปทำความผิดอีก
เช่นเราเอาเด็กมามามามาเข้าศูนย์อบรมเปลี่ยนนิสัยปุ๊บ

จำคุกไม่เกินสามเดือนปรับสูงสุด สามหมื่น บาท
และที่สำคัญยึดรถ
วันนี้เขายึดรถอย่างนี้ยึดได้แล้ว
อันนี้เป็นกฎหมายออกมาแล้วเป็นพระราชบัญญัติออกมาแล้วหนึ่ง

วันหนึ่งถ้าสมมุติลูกหลานของคุณ
ไปขับรถมอเตอร์ไซค์ไปสร้างความเดือดร้อนตรงไหน

ยึดจริง นี่ไงพ่อแม่เตรียมไว้ก่อนเลยสามหมื่นบาท

โอเคสามหมื่นบาทเป็นการันตี

มีระยะลูกภายใน
ออกไปขับอีกโดนไปเข้าควบคุมความประพฤติแล้ว
ถึงลูกออกมาภายในกี่เดือนคงต้องมีกำหนดเวลาเนอะ

ผู้ปกครองอาจจะโดนหนักพี่คิดดูว่าจะต้องไปหาเงิน

อันนี้คือในกรณีที่เขาว่าโอเคละ

เตรียมกู้หนี้ยืมสินเลยสามหมื่นบาท

รถที่ลูกคุณขับโดนยึดแน่นอน

แต่ถ้าไม่มีเงินก็คือติดคุกแทนค่าปรับ

นี่คุณแม่ก็มีความผิดเพราะฉะนั้น

จริง ก็เพราะเขาจับพ่อแม่แน่ แรงมาก ใช่
ทรพีสิอันนี้พ่อแม่โดน
อยู่ดีถ้าสมมุติเอาคิดถึงว่าเงินสามหมื่นบาท
เวลามันโอเคล่ะบทมันหายากมันหายากจริงนะเว้ย
ให้ยี่สิบก่อนยังไม่ต้องมีผู้ปกครองอย่างนี้ติดของตัวเองไป
อย่าลืมว่าเงินสามหมื่นเธอแถวบ้านเธอกว่าจะหาสามหมื่นได้

ยากสามหมื่นบาทหายากมากนะพี่

ปุ๊บคุณเตรียมใจไว้เลยว่าสามหมื่นคุณต้องเตรียมแน่นอน
ที่ไม่มีก็คือไม่มี มันไม่มีจริง

อย่าว่าแต่สามหมื่นนึงยังไม่มีนะพี่หนุ่มนะบางคน

ถามหน่อยเขาแว้นนี่เขามีรายได้ไหมเขาพนันกัน

พนันกันแล้วก็เท่คุณแม่สาวกรี๊ด มันก็เด็กอะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งใครที่แน่นท้องท้องอืดบ่อยอาหารไม่ย่อย
แล้วก็ปวดใต้ลิ้นปี่หรือว่าชายโครงด้านขวา
เนี่ยนะคะให้สังวรไว้ว่าคุณอาจจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดี
และล่าสุดเนี่ยนะคะหมอหนองคายเขาผ่าออกมาใน
เขาเป็นเพจศูนย์ส่องกล้องทางเดินอาหารและท่อน้ำดีระดับภูมิภาค
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนะคะผ่าออกมาได้ถึงหนึ่งแปดเก้าแปดเมตร
เลขสวยปะล่ะ หนึ่ง พันแปด ร้อยเก้าสิบ แปด เม็ดฉันว่าคนนับนี่เก่งมากเลยนะ ทำไมมันเยอะงั้นวะเยอะมาก
นี่มันลูกกรวดหรือว่าลูกลูกนิ้ว
เกิดเป็นสถิติใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนใช่แล้วค่ะฮือฮากัน

จำนวนนิ้วมหาศาลมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เมตร
การผ่าตัดนิ้วในถุงน้ำดีอันนี้เขาส่องกล้องด้วยนะครับ
ไม่ต้องผ่าหน้าท้องเป็นหัตถการที่ทำเป็นเรื่องปกติ
ของโรงพยาบาลท่าบ่อของเราของเราก็คือโรงพยาบาลท่าบ่อ

เจอนิ้วในถุงน้ำดีที่เยอะขนาดนี้ไม่ใช่ทุกวันที่จะเจอได้
สำหรับนิ้วในถุงน้ำดีเป็นโรคระบบทางเดินน้ำดีที่พบได้บ่อยที่สุด
เกิดจากการตกตะกอนของหินปูนคือคอเลสเตอรอล
คอเรสเตอรอลในน้ำดีที่ทำให้เกิดนิ้วมันหลุดเข้าไปในนั่นนะ
คนไข้จะมาด้วยอาการท้องอืดแน่นท้องอาหารไม่ย่อย

ลิ้นปี่อยู่นี่ ตรงกลางอ่าแล้วเขาบอกว่าชายโครงด้านขวา

หากสงสัยแล้วมีอาการอย่างนี้นะอย่าช้านะคะ
รีบไปเลยด้วยความปรารถนาดีนะคะ
แล้วก็ปรบมือให้คนเป็นหนี้วันนี้ที่เขามารักษาได้ทัน
อีกครั้งสิอาการอาการเริ่มต้นมันคือยังไงท่านผู้ชม
ท้องท้องอืดแน่นท้องปวดท้อง คนเราจะชอบคิดว่าเป็นกรดไหลย้อน
แล้วก็ไปกินยาช่วยย่อยก็ไม่ย่อยไม่หาย
แล้วก็เสียดที่ลิ้นปี
เสียดที่ลิ้นปีจุกที่ลิ้นปีอ้าวกล้องตัดกลับมา

ประมาณนี้ใต้ชายโครงเนี่ยเวลาปวดมากแล้วก็แบบ
บางคนเนี่ยปวดจนกระทั่งลุกไม่ได้
นะครับถ้าเกิดว่ามันไปพวกนิ้วเนี่ยไปอุดตันทางทางเดินของท่อน้ำดี
แล้วท้องก็จะอืดใช่ไหมครับ

ผมเป็นเขาเรียกเป็นโพลิป เป็นติ่งเนื้อ

ก็จะมีเม็ดหนึ่งที่ใหญ่ประมาณแปดมิลเกือบเกือบเซน
ถ้าเกิดว่าหมอบอกถ้าเกิดมันถึงเซนนึงเนี่ย

หรืออาจจะแบบไปไปปิด ทางเดินของน้ำดีที่ท่อ

น้ำดีมันจะไหลออกมาเพื่อทำอะไรให้ร่างกายเรา

หมายถึงบางคนเนี่ยอาการเบื้องต้นเนี่ย
เขาบอกว่าน้ำหนักลดโดยเฉียบพันธุ

ถ้าเกิดคุณไปโรงพยาบาลบอกว่าขอให้หมออัลต้าซาวน์ให้หน่อย
เขาก็จะอัลตราซาวน์เขาจะเห็นเลย
เห็นหมดเลยในถุงน้ำดีเนี่ยว่ามันมีมีเป็นเป็นโพลิป
คือเป็นไอ้ติ่งเนื้อหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแบบพวกนิ้วที่มันอยู่ในนั้น

ไม่กินน้ำกินน้ำน้อยอะไรอย่าง
ยังหาสาเหตุไม่ได้มันเกิดจากอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์
บางคนเขาบอกว่ากินน้ำไม่สะอาดก็เกี่ยว
หรือบางทีกินน้ำดีเกินก็เกี่ยว

ให้มันไป balance กับกรดในกระเพาะ
เพราะทุกวันนี้น้ำที่เรากินกินกันอยู่มันเป็นน้ำกรด

สมัยก่อนมันจะมีกระดาษที่วัด

ถ้าคุณกินน้ำด่างมันเป็นการวิธีช่วยมะเร็งได้

มันจะช่วยได้นะมันจะต้องวัด

อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ มดดำเคยมีผัวเป็นหมอ

ดรอะไรนะที่เป็นลูกของดารา

ฉันเคยมีเพื่อนเพื่อนกระเทยฉันเป็นหมอเยอะมาก

กระเทยฉันเป็นหมอทั้งนั้นเลย

แต่เด็กสมัยเด็ก น้ำด่างก็หาด
เขาขายน้ำด่างน้ำด่างเนี่ยซื้อมากินเลยเหรอวะรสชาติเป็นไง?
พี่น้ำด่างไปซื้อเครื่องทำน้ำด่างเลย

ไปซื้อเครื่องทำน้ำด่างทุกวันนี้มันแบบมี

มันปกติมันคือน้ำเปล่าแต่วันนี้คุณแค่แบบว่าเลือก
แม้กระทั่งไอ้น้ำน้ำที่เราไปซื้อกันตามทั่วไปอะ

บอกว่ามีการตรวจมีการวัดระดับว่ามีน้ำ

มนุษย์เราจริงแล้ววันนี้คุณแค่

คุณก็จะรู้ว่าอันไหนน้ำกรดอันไหนน้ำด่าง

หรือวันนี้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตตามทุกวัน

เห็นในร้านอาหาร
ร้านอะไรวะร้านเพื่อสุขภาพมันน้ำด่างเนอะ น้ำด่าง

โอ้โหเธอกินโปเตโต้ใหญ่เลยนะ
อันนี้กินเพื่ออะไรเนี่ยแองจี้

ไม่ได้กินไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะกินฉี่ล้วนๆ
ช่วงหน้ามันเป็นข่าวฮือฮากันมาสักสองสามวันแล้วล่ะ

เขาบอกโอ้โหตายแล้วมันเป็นตำรับยาไทยอย่างดีเหลือเกิน
ก๋วยเตี๋ยวผสมฉี่ช่วงหน้าเป็นไงเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
เอ้าคนพูดกันเยอะเหลือเกินฮะ
ก๋วยเตี๋ยวผสมฉี่หรือปัสสาวะ

ทำไม อีบ้าแล้วจะไปนั่งกินฉี่ทำไมอะ คุณกินแต่ฉี่ใช่ไหม

เมื่อก่อนก็ฉี่รักษาเอดจำได้ไหมเราเคยได้ยินกันอย่างเงี้ย กินฉี่เป็นยาต้องกิน ฉี่เป็นยา
ฉี่คือมันมี ใช่ ข่าวเยอะนะเนี่ยเหมือนกัน
เคยได้เราเราได้ยินกันมาหลายปีตั้งแต่สมัยก่อนออนไลน์แล้ว อะให้กินฉี่ตัวเองสิรักษาเอดส์ได้นี่ไง ใช่
อะไรเธอให้กินก๋วยเตี๋ยวเธอให้ดูก๋วยเตี๋ยวทำไม

กินได้แต่ก็ไม่ควรเอาจริงก๋วยเตี๋ยวผสมฉี่ถามว่ากินได้ไหม
กินได้แต่ก็ไม่ควรจะกินมันหมอชี้ว่าเป็นวิธีรักษาตั้งแต่โบราณโบราณ

จะต้องถามหมอพ่อแม่ชื่ออะไรด้วยไหมเธอ
กรณีของเพจดังเนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งเนี่ย
ใส่ปัสสาวะ ตกใจทำไม
ฉี่กับปัสสาวะมันต่างกันแล้วเธอจะร้องอุ๊ยทำไม

คือใส่ปัสสาวะตัวเองลงไปผสมเนี่ย
เพื่อช่วยแก้อาการปวดเมื่อยของลูกค้า
นี่คือความเชื่อของเขา แล้วพบว่ายังไงรู้ไหม มันเป็นผลได้อย่างดี มันเป็นผลได้อย่างดี ไม่รู้
ซ้ำยังทำให้ลูกค้าเนี่ยโอ้โหเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล

มันกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันในสังคมเป็นอย่าง
มากล่าสุดนะฮะนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลคุณรู้จักเขาไหม
ไม่รู้จักรู้จักแต่ทนายสิทธา แต่เนี่ยเขาเป็นหมอชื่อว่านายแพทย์สิทธา

ธรรม หนุ่มฉันกำลังพูดถึงหมอเขา เอาแล้วนี่คือปิดหน้าทำไมเหรอ
เนี่ยไอ้ของที่ร่างกายขับทิ้งเนี่ยเช่นกิน
เดี๋ยวขอถามนิดเดียวนิดเดียวไอ้ขวดฟลิปเมื่อกี้ไว้ทำอะไรถอยกลับมาหน่อย เดี๋ยวนะขอถอยกลับมาดูหน่อย ฉีดฉีดหน้า
เอาฉี่ใส่แล้วฉี่หน้าตัวเองเนี่ยเหรอ แต่ฉี่เขาจะทิ้งให้ตกตะกอนก่อน แต่ฉี่ บ้า
ตัวเองนะไม่ใช่ฉีดคน อื่น เขาหยอดตาด้วยเมื่อกี้เห็นป้า เอา ฉีดฉีดหน้าเนี่ยนะ

พี่หนุ่มไม่น่าจะตื่นเต้นนะพี่หนุ่มก็ฉีดแต่คนอื่นบ่อยนะ

น่ากลัวมากอะ

สิบเอ็ดโมงอะมึงตื่นเต้นเวลาภาพอินเสิร์ตเยอะกว่านี้อีก

นั่งตัวตรงอ่านข่าวคอตั้งอย่างนั้น
โมงเย็นแม่งผีหาซาตานอะไรเข้าสิงวะ

บางทีฉันงงเป็นพิธีกรร่วมที่ฉันงง

คือฉันกำลังจะอธิบายว่าหมอสิทธาเขาบอกพูดว่ายังไง
คุณไม่งงเหรอสเปรย์ฉีดหน้านะ

ก็ปั่นให้คนตีกัน นึกออก เร็วเร็วเร็วเร็ว พอตอนเย็นมาอุ้ยอุ้ย น้องอีฟนะไม่น้อง อีฟ ก็ ใช่ไง เนี่ยพอมันไปไม่ได้แล้วเนี่ยมันไม่ให้เธออ่านต่อแล้ว เออนะ โอ้ เร็วเร็ว แต่ฉันชอบผลกระแสตอนช่วง

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยหมอนะฮะชื่ออะไรคุณหนุ่มหมอชื่ออะไร
สิทธาคุณฉลาดนามสกุลหมอชื่ออะไร
เบี้ยบังเกิด นั่นทนาย ไม่ใช่

เขาเปิดเผยว่าแนวคิดเรื่องการที่ร่างกายขับทิ้ง

โดยต้องกินปัสสาวะที่บริสุทธิ์นะฮะ

ปัสสาวะตอนที่คุณตื่นมายามเช้า

บอกนั่นแหละคือปัสสาวะที่ตื่นยามเช้าเท่านั้น

ซึ่งเป็นภาวะที่ยังไม่ได้กินอาหารอย่างอื่นเข้าไป
เพื่อให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา

เขาเป็นแพทย์สังคมสื่อสารเพื่อคุณธรรมเธอเข้าใจใช่ไหม
แพทย์สังคมสื่อสารเพื่อคุณธรรมคืออะไรฉันก็ฮะ มันคืออะไร อะมันคืออะไรอะ แพทย์สังคมสื่อสารเพื่อคุณธรรมมันคืออะไรเหรอ แล้ววิธีกินคือ อะไรวะฉี่แล้วกินเลยเหรอวะเธอไปถาม
อมขวัญก็พอแล้วเธอค่อยขึ้นมาหาฉันปะ คุณคุณคุณดูข้างล่างนี่เขาเขียนคุณขอเข้าไปได้ไหมคุณขอได้ไหม อ๋อเหรอฮะ ทีมงานข้างในช่วยไปถามคุณจอมขวัญซิว่าแปลว่าอะไรเดี๋ยวให้ตอบมาหน่อย
แพทย์สังคมสื่อสารเพื่อคุณธรรมนะคือเอาง่ายๆแหละการกินปัสสาวะเนี่ยมัน
ใช้ได้ รูมาต่อย เนี่ยที่เขาบอกรักษากันยากๆเนี่ยหรือเอาจริงๆแล้วไอ้การที่กิน
ปัสสาวะตัวเองหรือกินฉี่ตัวเองเนี่ยมันคล้ายกับการฉีดวัคซีน อ๋อพิษ
สู้พิษ ถูกแต่ในปัสสาวะนั้นน่ะ ก็จะมาเออบางคนก็มีสารพิษปนเปื้อนที่เรา
กินอะไรกันเข้าไปใช่ไหมฮะที่ทำให้เกิดกลิ่นบ้างล่ะหรือแบบว่าเอากรดยูเรียบ้างล่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็มีสำคัญเขาถึงบอกว่าปัสสาวะจริงแล้วที่บริสุทธิ์ของมนุษย์จริง
ส่วนกรณีที่มีคนถามว่าอ้าวแล้วที่เขาเอาฉี่หรือปัสสาวะเนี่ยไปใส่ตรงหม้อก๋วยเตี๋ยวล่ะ
ที่เขาทำเป็นสูตรกันเลยเนี่ยทำให้คนอื่นหายเมื่อยไหมฮะ
ก๋วยเตี๋ยวมันจะต้องต้มเดือดร้อยองศาอยู่แล้วถูกต้องไหม
ในการปรุงก็จะทำให้แบคทีเรียเชื้อโรคหรืออสุจิ
ทำไม ฮะ ถูกฆ่า อยู่ในฉี่วะ
ถูกฆ่าเชื้อไปแล้วจึงไม่ได้เป็นอันตรายใดเลย
แต่หากกินเยอะไปหรือเป็นประจำก็อาจจะทำให้เป็นโรคนิ้วได้นะคะ
ฟังดีเป็นโรคนิ้วได้นะคะ
เนื่องจากในปัสสาวะเนี่ยมีกุดยูเรียปะปนอยู่
หากสารตะกอนในกรดยูริกเนี่ยเข้าไปสะสมในร่างกายเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ย
แน่นอนเมื่อกี้นิ้วพันกว่าเมตรเห็นไหม
มันก็จะทำให้เกิดเป็นนิ้วได้นะฮะ
ส่วนประเด็นที่อ้างว่ากินแล้วหายปวดหายเมื่อยนั้น

เพราะมันโดนความเพราะว่าปัสสาวะของคนอื่น
ที่เขาให้กินคือปัสสาวะตัวเอง

ร้านนี้ฉี่ใส่หม้อเหรอหรืออะไร

กำลังจะกำลังจะดูเรื่องก๋วยเตี๋ยวใส่ฉี่ให้

มันเป็นข้อมูลปลายเหตุไง ไม่ไม่อันนี้เขา

บางทีก็แปลก ความอร่อยแอบฉีด
คนในชุมชนมากินกันเยอะก็พอสมควร
ส่วนมากจะเป็นพวกทำงานก่อสร้าง
มากินกันช่วงเที่ยงเห็นพี่หลายคนบ่นปวดเอว
ปวดเมื่อยบ้างก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
จะแนะนำตรงๆก็กลัวจะหาว่ากวนตรีนนะฮะผม
เลยแอบเอาปัสสาวะของผมใส่ในหม้อน้ำซุป
ลูกค้าติดกันเพียบนะบอกกันว่าร้านนี้
ก๋วยเตี๋ยวกินร้านนี้แล้วหายปวดเมื่อย

ก็คือเจ้าของร้านเป็นคนลงเอง
เจ้าของร้านเขาลงเขาก็บอกว่าเขาเนี่ย

ซึ่งถ้าตามหมอสิทธานี่คือไม่ใช่ต้องฉี่ตัวเองนะ
ก็คือมีนั่นแหละมีแต่ก็อย่างที่เขาบอกโอเค

น้ำร้อนในการลวกก๋วยเตี๋ยวมันเป็นร้อยองศาอยู่

ไม่หรอกแต่หมอก็ไม่น่าเอามาบอกแบบนี้

พี่เสิร์ชแล้วคนอย่างนี้คนร้านขายเออแล้วคนร้านขายก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ดิ
เอาไปใส่กันทุกร้านแล้วทำไงอะ
ถูกป่ะ ไม่ได้สิก็เขาบอกแล้วว่าต้องฉี่ตัวเอง
คุณหมอเป็นคุณหมอที่ออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับสังคม
คุณหมอบอกแล้วว่าฉี่ตัวเองไม่ใช่ฉี่คนอื่น
ไม่ว่าจะเป็นกรณีแบบอะไรต่างเนี่ยคุณหมอก็จะออกมา

ฉี่ใส่ปากเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
คืออย่างนี้มันไม่ใช่ฉี่ของเราแต่มันกลายเป็นฉี่ของมัน

ฉี่ของเขาที่ฉี่ใส่แล้วเราไปกินไง
แล้วไม่รู้อย่างหมออะไรที่บอกว่าต้องเป็นฉี่ตอนเช้านะนี่นั่น
ต้องไปฉี่ของตัวเอง ใช่แต่อันนี้เป็นฉี่ตอนไหนก็ไม่รู้ไง

ดีกว่าพี่ดีกว่าเยอะ มาตอยมาเตยนี่ก็ครอบคลุมหมดรอรอรอเสียหนู นะไม่ต้องรอแล้วเขาใช้กันแล้วเขาใช้กันตั้งแต่เมื่อวานแล้วเป็นวันที่ใช้กัญชา
วันแรกไง ฉันไม่ได้ไปลงทะเบียนไว้ เข้าใจพี่หนุ่มพี่หนุ่มเขาบอกว่า
พูดแบบนี้แล้วคนสร้าง ผิดพลาดหรือ เปล่า อ่าเดี๋ยวถ้าคนฟังไม่ครบถ้วน นี่ไงปัสสาวะกินของตัวเองได้ของคนอื่นไม่ควร จ้า นี่คือ ควรจากที่บ้านส่งมานี่ไง ใช่ ก็ เนี่ย ใครดูเรื่องนี้ดูให้ครบถ้วนก่อนนะคะ ว่าไอ้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวทำเนี่ยไม่ถูก นะ เออ เขาทำไม่ถูกนะฮะ ไม่ใช่มาบอกว่ากินได้กินได้

ไม่ใช่นะ มันต้องให้หมอทางแพทย์ทางเลือกแนะนำ
แล้วคือยิ่งไอ้แต่คนนี้ออกมาบอก

เป็นว่าโอ้ ไปทำใหญ่ไปเอาฉี่ใส่ คนทำกันใหญ่เลย

กัญชาก็ไม่ได้นะ บางคนเขาแพ้ใส่กัญชาไม่ได้ บางคนเขาแพ้ใส่

บางทีมันจะเป็นผ้าขาวห่อรู้เต็มคุณแม่

ตั้งใจจะกินปิดจ้ะ ปิด

ปรากฏว่าก็ไปซื้อให้คนเก่าซื้อปิด
ชอบประทะฝีปากกันสองคนนี้เอแจ้ว ด่ากันอยู่นั่น

ที่ตรวจพบน้ำตาลแล้วก็ไขมันในเส้นเลือดสูง

คนไข้คนนี้ดื่มชานมไข่มุกวันละแก้ว
ทุกวันในช่วงหนึ่งถึงสองเดือนที่ผ่านมา

คือทุกคนไม่รู้มันจะต้องไปซื้อไข่มุกกันทุกวัน มันติด ใช่ไหม

บอกว่าคนนี้สี่สิบหกปีแล้วนะมาปรึกษาเขาบอกเขาเหนื่อยง่าย

โดยต้องการตรวจสุขภาพหัวใจเขาบอกว่า

ผลเลือดพบน้ำตาลในเลือดสูงมากต่างจากเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้ว
ซักถามประวัติกันไปก็คืออะกินนมชานมไข่มุกมาในช่วงหลังนี้
แล้วปรากฏว่าสิ่งที่มันผิดปกติอย่างหนึ่งคือน้ำหนักลด
ปัสสาวะบ่อยหิวน้ำบ่อยบางวันเพลียมากจนไปทำงานไม่ไหว
หลังจากสอบถามจึงทราบว่าหญิงคนดังกล่าวนั้น
ดื่มชาไข่มุกวันละแก้วจากร้านในซอยบ้านนี่แหละ

ร้อยห้าสิบเก้า โอ้โหอันนี้ดีดนะ มันใกล้วิกฤตแล้วนะ
จะสี่ร้อยแล้วนะสี่ร้อยนี่คือ พี่วิกฤตแล้ว
น้ำตาลสะสมพุ่งไปที่ สิบสองจุดหก ปกติจะไม่เกิน ห้าจุดเจ็ด นะคะ
ไตรกลีเซอไรด์เพิ่มจาก สองร้อยยี่สิบสอง เป็น
ร้อยหนึ่ง กี่เท่าเข้าไปเนี่ยกี่เท่าเนี่ย เออทั้งนี้ผู้โพสต์ได้ปิดท้ายว่า ไตรกลีเซอไรด์น่ากลัวมาก
สรุปว่าชานมไข่มุกวันละแก้วทำให้เธอเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียน้ำหนักลด
นี่คือเป็นอาการของเบาหวานที่มีระดับน้ำตาลสูงมาก

แบบนี้อาการถ้าน็อกมันคืออะไรเป็นหัวใจวายหรือว่าเป็น
มันคือน็อกบางคนที่น้ำแล้วแต่เบาหวานมันวิ่งไปตรงไหนพี่
บางคนเบาหวานขึ้นตาก็มีนะมันแล้วแต่แบบว่า
เท้าลงอะไรที่ไม่ต้องตัดขาอะไรถูก

ร่างกายไม่เผาผ่านน้ำตาลตัวนี้เลยน้ำตัวเขาอะ
บางคนกินหวานไม่เป็นไรเพราะว่าร่างกายมันเผา

พี่หนุ่มพี่หนุ่มดูเป็นคนเลือกกินอะไรอย่างนี้กินอะไรไม่ค่อย

มันไปเที่ยวมันตามไปเที่ยวนานแล้ว จะกินอะไรเป็นนางไปอยู่ภาคเหนือนางกินข้าวเหนียว
กับไก่ทอด เออถูกมันโวยว่าลาบเขาเสีย เตี๋ยวอ๋องกินได้แค่เนี้ย อ่า อ๋อเดี๋ยวอ๋อง แต่แต่ว่ากิน
ของกรอบๆเพียบนะ กินไก่ทอดกับข้าวเหนียวได้อย่างเดียว ไปกินไม่ได้ ก็กินไก่ทอดไง นะเอ้าไปอีกเรื่องหนึงนะครับ เชฟหนุ่มโดนยิง
ยิงสี่นัดรอดเชื่อ
อาจารย์เนี่ยช่วย นี่ไงนะฮะคือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมตำรวจที่สภ.อาจารย์อะไรเธอ นาจอมเทียนโอ้โห เนี่ยนะฮะ เธอดูยันสิ

มาขอความช่วยเหลือจากประชาชนภายในซอยจอมเทียนฮอริเดย์

ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
หลังรับแจ้งครับก็มีการประสานหน่วยกู้ภัยสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ

ในที่เกิดเหตุไปพบกับนายจารุพงศ์สุขกับหลง
เข้าที่เอวขวาแล้วก็แขนด้านขวารวมทั้งหมดสี่นัดนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ประถมพยาบาลให้การช่วยเหลือก่อน
เคลื่อนย้ายนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลเมืองพัทยา

บอกว่าหลังเลิกงานเนี่ยตัวเองขับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับจากที่ทำงาน
มาตามเส้นทางถนนที่จะตัดไปยังวัดเทพบุตรนะฮะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ของอำเภอบางละมุง

ขี่มอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องตามหลังมา
ยิงกระสุนนั้นเจาะเข้าที่เอวแล้วก็แขน

ตนเองตั้งสติได้ก็เลยขี่มอเตอร์

ต่างระดับนะฮะมาขอความช่วยเหลือกับพี่ที่เคยร่วมงานกัน
ภายในซอยจอมเทียนโฮลิเดย์แล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
โดยยืนยันนะครับว่าตนเองนั้นเห็นหน้าผู้ก่อเหตุอย่างชัดเจน คน อืม
คนนั้นเป็นแฟนนุ่มของลูกน้องในที่ทำงานของตนนั่นเอง

ซึ่งตนเองนี่มีอาชีพเป็นเชฟนะครับของโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองพัทยา
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
แล้วก็เชื่อแล้วก็มั่นใจว่ารอดตายอย่างหุดหวิดนั้น
เป็นเพราะบารมีจากหลวงพ่อที่แขวนคอรวมถึงยันที่ศักดิ์เอาไว้รอบตัว
ตอนนี้นะฮะทางตำรวจเองก็กำลังดำเนินการติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ

คือแปลกใจว่าเออนี่ว่าเป็นแฟนของลูกน้อง

พี่ศักดิ์ที่ไหนพี่ต้องแจ้งนิดนึงสิ
ไม่ไม่เมื่อก่อนมันมีหมอศักยันต์คนหนึ่งไปแสดงปฏิหารเอามีด

โดนฟ้องอยู่ที่สิงคโปร์ไงเธอ
ฟ้องอยู่ไงที่สิงคโปร์ไง ที่เขาลง

เออเนี่ยที่แขนกับที่เอว

เรื่องนี้รู้สึกเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
น้องพีชพัชระนะกับแพทิเซียกูธเนี่ย

คนที่แบบว่าทำให้รักร้าวครั้งนี้เป็นคุณโน้ตโน้ตวิเศษ

ปูปายาแอบมือลั่นนะเธอ
มือลั่นนิดหน่อยนะนางก็แอบตกใจอยู่
มีการบอกว่าโอเคล่ะโน้ตวิเศษเป็นแฟนเก่าใครบ้าง

คุณโน๊ตวิเศษเป็นเจ้าของบริษัทไฟเบอร์ออปติกอะไรบ้าง

อันนี้ก็คือรูปรูปที่มีคนแชร์กันเยอะ
กับอีกสิ่งหนึ่ง หลังจากที่พีชพัชราได้ออกมาพูดถึงความสัมพันธ์
อดีตแฟนสาวแพทิเซียกูลว่าได้ยุติความสัมพันธ์กันไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ส่วนเรื่องบุคคลที่สามอย่างโน้ตวิเศษรังศรีสิงห์พิพัฒน์นั้นน่ะ
เพื่อขอเคลียร์แล้วก็ชี้แจงเรื่องต่างโดยมีข้อความอย่างนี้
วันนี้ผมต้องขออนุญาต ใช้พื้นที่ตรงนี้ นะฮะเคลียร์ประเด็นที่ผมรู้สึกไม่สบายใจมากๆ โอ้โหยังรอ
เพราะรู้สึกว่าน้องแพทย์กำลังตกเป็นเหยื่อของข่าวและคำพูดของคน

น้องแพทย์เอาแองจี้แองจี้ได้ยินไหมคะเธอกินอะไร
กินอะไรใหญ่เลยอะ โอ้ ไม่เอา กินของพี่ สักหน่อยไหมคุณแม่
ไม่เป็นไรค่ะแองจี้ฟังนะคะ
เขาบอกว่าน้องแพทย์กำลังตกเป็นเหยื่อของข่าว และคำพูดของคนนะ Yeah. ของคน
ผมกับน้องแพทย์เพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นานและไม่ได้มีความสัมพันธ์อย่างที่คุณเข้าใจ
มันไปกันไกลจากความเป็นจริงแล้วปัญหาของเขาผมไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้นะครับ
ตอนนี้อยากให้ทุกคนรอคำพูดของน้องแพทย์ด้วยว่าเขาทำอะไรคิดอะไร
ที่ผ่านมามีปัญหาอะไรในใจผมว่าน้องแพทย์เขาแมนนะ
แล้วก็ชัดเจนมากในการกระทำของเขาที่ผ่านมาเท่าที่รู้จักน้อง
ยังไม่เคยเห็นน้องมีเจตนาพูดโกหกหรือรีบพูดอะไรด้วยอารมณ์ชั่ววูบให้กับประชาชนฟัง
ผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาจะพูดเขาใช้เวลากับมันมานานแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยเขายังนิ่งแล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสพูดความในใจ
ทั้งที่โดนตัดสินไปไกลเกินการกระทำของเขาแล้ว
ยังไงรอเขานะและเป็นกำลังใจให้เขาด้วย
ฝากอีกเรื่องครับนิสัยผมก็ชัดเจนครับ
ถ้าไม่เคลียร์ผมผมไม่ไปยุ่งกับใครแน่นอนอยู่แล้ว
ฉันติดใจตรงฝากอีกเรื่องนี่แหละ นะ
ถ้าไม่เคลียร์ผมไม่ไปยุ่งแน่นอนครับ

หมายใครใครเคลียร์ใครถ้าใครไปยุ่งของใครคุณแม่อันนี้งงจริงคุณแม่
ในฐานะที่คุณแม่อยู่วงการมาก่อนหนูไม่ต้อง ไปรู้ได้ไง
ฉันไม่รู้สิว่าใครจะเคลียร์กับใครเขาจะไปรู้ได้ไงล่ะ
ก็เขาบอกว่าถ้าไม่เคลียร์ผมไม่ไปยุ่งแน่นอนครับ

ก็ต้องให้แพทิเซียออกมาเคลียร์ก่อนมั้งเขาถึงจะ

ก็เดี๋ยวแพทิเซียเขาจะออกมาพูดแล้วนี่

เขาบอกว่าเวลาที่แบบว่าลูกเปิดตัวว่าเป็นแฟนกัน

วันนี้วันนี้ลูกเมื่อเมื่อรัก ปุ๊บมีอะไรก็โทรมาหาแม่
แม่รู้รับเรื่องแต่ไม่ใช่หน้าที่แม่ที่จะต้องตอบ
ก็ใช่ แต่รู้ไหมเชื่อว่ารู้ก็ให้หน้าที่

หนุ่มส่งมาไหมเนี่ย ก็เขาไป ไหน

เปล่าไม่ใช่พี่อะไรเนี่ย

ตกใจ เอามาวางตรงกลาง นะคือก็มีการ

พี่ส้มเนี่ยก็คือคุณส้มชะนัดดาจิราธิวัฒน์เนี่ย
เป็นแม่ของหนุ่มพีชพัชระค่ะ
ก็ได้โพสต์ให้ข้อความกำลังใจลูกมากเลยนะครับ

ทั้งแม่ส้มทั้งพี่สาวของพีชพัชระอะไรอย่างนี้นะครับ
เขาบอกว่าหนุ่มพีคกำลังให้สัมภาษณ์สื่อเรื่องรักร้าวอยู่
แปลว่ารักลูกชายสุดที่รักของแม่
ซึ่งหลังจากที่แม่ส้มเนี่ยได้โพสต์ข้อความให้กำลังใจลูกชายไป

คุณเป้ยปานวาดคุณก้าวสุภาษารานิน่าสุธิตา

ก็ต่างให้คอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นรูปหัวใจสีแดง
ตอนนี้ครอบครัวของคุณพีชมีแม่ส้มแล้วก็แพร่

แล้วก็น้องสาวน้องสาวพายเนี่ย

ก็มากับโบอาชีก็มาเห็นไหมนะ

นี่อยากให้ดูปรากฏการณ์วันนี้
บูอาชิ ว่าว่า ปรากฏการณ์ แม่ส้มก็มีแฟนคลับส่งโปเตโต้คอร์เนอร์ไปให้กินถึงที่ ตอนนี้รายงานที่ สาขาพารากอนคุณแม่นี่ แม่ส้มให้แม่ กล้อง กล้องเขาจับเขาจับอยู่ตั้งดีๆ
สองหน้าร้านโปรลิเตอร์คอนเนอร์สาขาพารากอน
ซึ่งวันนี้หนูพยายามสั่งผ่านโซเชียลต่าง
ร้อยกว่าคิวทุกร้านทุกสาขาไม่ได้
นี่เป็นวันนี้เอง ไหน ทำไม อะไร
อะไรคะ ต้องดูเองครับ ไหนไหนไหน

ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณเชยมากเลย

นี่นี่แอบถ่ายใช่ไหมไม่ได้ตั้งใจ ก็ต้อง

คุณแม่แต่วันนี้ทุกคนพร้อมใจว่าไม่รู้จะให้กำลังใจยังไง

ผู้หญิงเป็นลูกสะพ้ายเซ็นทรัลกันทั้งนั้นเลยไหมล่ะ

คือมีแต่แบบไลน์แมนไปยืนต่อคิวต่อคิวเป็นสิบคนเลย
สั่งไว้อะแล้วให้คนไปเอา สองชั่วโมง กว่า สองชั่วโมงกว่า สองชั่วโมง โทรบอกมาสิพี่มันก็ส่งมาให้กิน

เขาบอกคิวแน่นไปหมดเลยใช่ไหมวันนี้ โอ้แต่เขา ช่องสาม

เซียจะออกมาพูดเมื่อไหร่อะ วันที่สามไม่สอง แม่สามมั้ง สามหรือห้า ห้าไม่ใช่เหรอ นางร้อง
พีชจะร้องไห้ เลยเนาะ โอ้นานนะโอ้แบบ ก็ก็หลายคนบอกว่าอยากให้น้องออกพูดเร็วๆเพราะว่ากว่าจะถึงวันนั้นกลัวมันแบบ มันโดนไปเยอะแล้วไงคุณ แม่ตอนนี้ ไปกัน ใหญ่ อะแล้วไม่ไป เมืองนอกกันเลยจะเตรียมเขาเตรียมไปเรียนเมืองนอกกันแล้วไม่ใช่เหรอ เขาจะไป เรียนอเมริกา กันหมดแล้ว พี่ก็จะไปอเมริกาแล้ว เขา ไปเที่ยว เมือง ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างยืนยัน ว่าจะไปต่อ อ่าตอนนั้นจะไปด้วยกัน เปลี่ยนแล้วมั้ง เขาบอกก็ จากนี้ไปก็เรียนคนเดียวไม่เป็นไรญาติอยู่ที่นู่นน้องพีทบอกมี เพื่อนมีอะไรคือ ลูกหลานจิราธิวัฒน์สังเกตไหมเขาจะต้องให้เรียนจบปริญญาตรีที่นี่เห็นไหม แล้วก็ต้องไป อ่า

ถ่วงเวลาให้หน่อย อะงั้นขอเอาแบงค์

สงสัยกันใหญ่เห็นคนคอมเมนต์ถล่มทลายมากว่า

มันทำไมมันเลวอะพี่พี่เป็นคนรักครอบครัวมากเลยนะ
ไม่แจ๊คแฟนฉัน ก็เข้ามาบอกว่าเนี่ย อืม
อยู่นอนค้างคืนหรือเปล่า

เขาก็ส่งไปบอกว่าเออพี่หนุ่มครับ
พี่หนุ่มค้างคืนหรือเปล่าถ้าค้างเดี๋ยวจัดคนมาดูแล
อย่างนั้น ผมก็เลยดีใจก็เลยตอบน้องกันว่าแจ็คครับ เลวมากเลยแจ็ค
ขอบคุณมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบแจ๊คเองก็เล่นละครเรื่อง
ควายกลางดงดีมากเลย แก้ว
ฉันอ่าน
คือแก้วละครอาร์ต แก้วกังดง

แต่จริงผมไม่ได้บอกว่าเป็นควายผมเป็นอีกตัวหนึ่ง

ไปรักคืบหน้านะฮะที่สานะครับก็ไม่ได้ตั้งใจจะปิดนะฮะ
คือปิดควงปั้นจันทร์ไปสองต่อสองนะครับ
คือก็ไม่รู้ว่าตั้งใจใส่หมวกอำพลางหรือเปล่าแต่ว่าพูดเลยนะครับว่า
ยิ่งทำให้ดูโดดเด่นสะดุดตากว่าเดิมนะครับ

ไปดูกันสองต่อสองนะครับคืองานนี้เนี่ย
ก็มีโอกาสเจอสาวธิสาก็เลยไปอัปเดตความสัมพันธ์ของหนุ่มปั้นจันหน่อย
น้องธิสาเขาก็บอกว่าถึงคอนเสิร์ตไปดูที่ไปดูด้วยกันในล่าสุดเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเป็นช่วงที่ฝ่ายชายเขาว่างพอดีก็เลยชวนไปด้วยกัน
ชมคนถ่ายภาพได้เก่งมากคนเยอะแยะแต่ก็ยังหาเราเจอ
ยืนยันว่าไม่ใช่แค่เราที่ใส่หมวกนะก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่ปิด
เพราะรู้อยู่แล้วว่าต้องไปเจอคนเยอะ
ช่วงก่อนหน้านี้ที่คุณปั้นจันทร์เข้าโรงพยาบาลด้วยการป่วยไข้หวัดใหญ่
คุณธิสาก็บอกว่าก็ไปเยี่ยมแล้วก็ส่งกำลังใจให้ตลอด
วันเกิดของฝ่ายชายที่ผ่านมาก็ส่งคำโวยพรไป
แต่ไม่ได้ให้ของขวัญพิเศษอะไรเพราะหนุ่มปั้นจันทร์ยังไม่อยากได้อะไร
เป็นไรจ๊ะเธอไม่รู้
เขาบอกเขายังคุยกันเรื่อยความสัมพันธ์ก็ค่อยเป็นค่อยไป
ส่วนอีกคนนึงที่ป่วยแล้วก็ตกใจ
เพราะว่าดูเป็นคนแข็งแรงเป็นนักกีฬานะคุณแบงค์พัชระปัญญายง

นี่แหละค่ะเป็นระยะกว่าเก้าสิบวันแล้วนะคุณหนุ่ม
ที่ครอบครัวของคุณแบงค์พัชรปัญญายงก็พยายามรักษาอาการป่วย

เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยที่ภรรยาสาวคุณนิน่าสัทธิตาเนี่ย
และลูกทั้งสองคือแพทริกกับริต้าก็เป็นกำลังใจสำคัญให้เลย
เขาบอกว่าเขาก็บอกว่าคำนำเล็งมาเล่า
จากพ่อแม่น้องชายน้องสะพ้ายเพื่อนรักไม่กี่คน

นิน่าที่เป็นตัวตั้งตัวตีติดต่อหมอระดับโลกสิบกว่าท่าน
ให้มาพบผมตลอดเกือบเก้าสิบวันที่ผ่านมา
มาครบครับหลายท่านต้องถือเป็นเกียรติกับเราเลย

นั้นยังมีพ่อหมอแม่หมอพระหลวงพ่อบาทหลวงอีกด้วยนะ
เรียกว่านางหามาทุกศาสตร์

จนผมสามารถเขียนเก็บไว้ได้กว่าร้อยหน้า
ว่าอะไรดีไม่ดีให้ผลไม่ได้ผลสำหรับร่างกายผม

ด้วยความที่ผมเป็นคนไม่กลัวสิ่งเหล่านี้และชอบสู้ซะด้วย
มีนิน่านี่แหละที่เป็นหญิงในวงกลมของครอบครัวเรา

ใครจะนอนกรนข้างวันแรกที่รู้ผล

พ่อต้องไม่เป็นอะไรเราจะสู้ไปด้วยกัน

ศึกษาศัพท์หมอหาเครื่องมือหมอหาเครื่องมือทางเลือก
และกาแฟดำสดใหม่มาให้ผมทุกวัน
แฮชแท็กมนุษย์แม่นี่แน่ที่สุดจริงครับ

เดือนที่แล้วก็ทำคีโมเฉพาะจุดไปแล้ว
วันนี้ก็ได้ไปจี้ความร้อนส่วนที่เหลือ
เราเห็นภาพคุณแบงค์ก็ดูผอมลง

ที่ผ่านมาคือตัวเองได้มีโอกาสคุยกับหมอ

พี่รู้ไหมว่ามะเร็งทุกวันนี้มีสายพันธุ์ใหม่แล้วอะ

คือทุกวันนี้มันไม่ได้มีอาการบ่งชี้อะไรเลยแต่
ไม่รู้ก็คือไปเลยพ่อเช้าอะไรก็เป็นหมด
คือทุกวันนี้ถามหมอหมอเขาบอกว่ามะเร็งตัวนี้เป็นมะเร็งตัวที่ร้ายแรงเพราะ
ถามว่าอาการบ่งชี้ อาจจะแบบว่าเต็มที่คือน้ำหนักลดลงสู้ ไม่มี
แต่ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยมันไปเช็คปุ๊บ

มันมันระยะสี่เลยแต่อันนี้คุณแบงค์เขาไม่มีอะไรเลย
แต่ความโชคดีของเขาคือเขาเป็นคนที่ตรวจสุขภาพทุกปี
เขาเป็นคนโอเคเราก็เข้าใจบางคนบอกการตรวจสุขภาพทุกปีสำคัญนะ
แต่จะเชื่อไหมว่าถ้าไม่ส่องกล้องก็ไม่ได้เจอมาก

เดี๋ยวกลับมา พักพักพักพักพักพักสักครู่ค่ะ
ก่อนไปกันวันนี้มีรูปให้ดู
เชิญไปดูรูปคุณไอซ์อภิษดานะคะก็
ตอนนี้เขาก็ฮอตมากตอนนี้หุ่นดีขึ้นเยอะ
ปรากฏว่าคนแทนที่จะดูรูปร่างดูวิวไปโฟกัสที่จุก
เขาบอกว่าโอ๊ยเกือบจะโผล่ออกมาทักทาย
ตรงไหนวะ ยังไม่เห็นอยู่นะขอดูรูปอื่นด้วย
หนุ่มก็อิจฉากันเป็นแถวอิจฉาแฟนคุณไอซ์ตอนนี้ใช่ไหม
เจ้าตัวก็งัดรูปนี้ขึ้นมาโอ๊ยไหนแหม

ใช่ไหมฮะ เขาจัดมาเป็นคลิปด้วยนะคะ ให้ดูกันชัด
ชนิดที่เห็นเราต้องลุ้นว่าจะแพร่มจะพรมหรือเปล่า

แต่หุ่นดีจริงแม่คุณเอ้ย ทำบุญด้วยอะไร โอเค

อันนี้แถมให้กำลังใจคนที่เป็นข่าวหน่อยคุณแม่
ก็ขอทุกอย่างก็ต้องเดินหน้าต่อไปค่ะก็คลิปออนนะคะสู้ค่ะ